อย่างในกรุงเทพมันก็จะมีห้างอยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพญา

พญาแย้ตัวใหญ่มาก
ไปดูไปดูไปดูหน้าตากันหน่อยพญาแย้เป็นยังไงนี่ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่า บ้านส่งแย้ บ้านส่งแย้ โอ้โหเดี๋ยวก่อนคือคือยังไงอะ
ก็ต้องพ่ายแพ้พญาแย้ตัวนี้ ต้องไปถ่ายรูปกับพญาแย้เหรอ?

อันนี้คือบ้านทรงแย้ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดเยอะโสธร
สัญลักษณ์ประจำหมู่บ้านก็คือพญาแย้
รูปปั้นแย้ขนาดใหญ่สร้างจากคอนกรีตเสริมเหล็กยาวสิบแปดเมตร
กว้างสี่เมตรสูงสามเมตร

คือ เออคือ เออมันตัวใหญ่
มันใหญ่มากแล้วก็ลายสีสีส้ม

ตั้งอยู่ริมถนนวามรีมราชเดช

รอให้กับนักท่องเที่ยวไปชม
มีร้านค้าขายของมีคนพื้นที่น่ารักยืมรอแบบนี้นะฮะ
พญาแยะตัวนี้นะเขาใช้งบประมาณสนับสนุนจากกรมการพัฒนาชุมชน
ในโครงการหมู่บ้านโอท็อปนวัดวิถีจำนวนหนึ่งแสนบาท
ก็เป็นสัญลักษณ์ประจำหมู่บ้านตามชื่อบ้านทรงแยะ
เขาก่อสร้างมาสองเดือนก็เสร็จนะครับ
แล้วก็ใกล้กันก็จะมีตลาดชุมชน
นำสินค้าคนในชุมชนออกไปขายเสริมรายได้ก็จะมีอะไร
มีผ้าทอมือตะกร้าสารผลไม้ท้องถิ่นต่าง
ใครผ่านไปผ่านมาไปแวะถ่ายรูปกับพี่แย้ของเรา
สามารถปีนขึ้นไปนั่งบนหลังเขาได้ป่ะ
น่าจะได้แต่ว่าเห็นไหมมันมีพวงมาลัยเขาคงแบบเออไม่ควรหรือเปล่า
ก็เป็นอย่างนั้นนะฮะอ้าวก็ไปอุดหนุนของชาวบ้านกันหน่อยละกัน

ไปที่ร้อยเอ็ดกันต่อนี่ผมพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอสุวรรณภูมิ
จังหวัดร้อยเอ็ดไปเดินถนนพราวเทอร์โซด
รู้จักไหมถนนคาวเทอร์โซด
เผาทะโซดเหรอคะ เป็นภาษาเขมร
เออแปลเป็นไทยก็คือถนนคนทอผ้าไหม
อุ้ยน่าเดินนะ พราวเทอร์โซดนะแปลแบบนี้นะฮะ
เพราภาษาเขมรคือถนน เธอคือทำ ถนน
โซดแปลว่าเส้นไหมก็แปลเป็นถนนคนทอผ้าไหมเออนะฮะ
พระเทอร์โซดเนี่ยเป็นถนนคนเดินอยู่ที่บ้านตาหยวกนะฮะ
ตำบลทุ่งหลวงอำเภอสุวรรณภูมิอยู่ในเขตทุ่งกุลามร้องไห้ครับ
ชาวบ้านก็จะมีการนำผลิตผลที่ในชุมชนที่เขาปลูกกัน
พืชผักผลไม้ข้าวหอมมะลิอันนี้ก็ขึ้นชื่อของทุ่งกุหลาบ
แล้วก็ผ้าไหมไปวางจำหน่ายกันโดยเฉพาะผ้าไหมเนี่ยคุณผู้ชม
เป็นสินค้าขึ้นชื่อของชุมชนใครอยากได้ผ้าไหมดีต้องไปที่นี่
ผ้าไหมเขาสุดยอดมากนะเพราะว่าที่นี่ได้รับรางวัลชนะเลิศ
การประกวดผ้าไหมมาแล้วนับไม่ถ้วน มีลายเฉพาะตัวอย่างลายสาเกต
รวมทั้งลายใหม่สร้างสรรค์ออกมาอย่างสวยงามให้ทันยุคทันสมัยดูสิครับ
ถ้ามันมาตัดเป็นชุดให้น้องมิ้นอ่านข่าวมันจะสวยมากนะ

นักท่องเที่ยวเขาก็ชอบไปแล้วเขาก็ไปซื้อติดไม้ติดมือ

ดูสิภูมิปัญญาของคนไทย ไม่มีใครเลียนแบบได้เพราะมันอยู่ในหัวสมอง ใน ในจิตใจ คนไทยเออ ใช่ ค่ะ จริง

ไปเที่ยวกันนะถนนพราวเทอร์โซดนะอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ